คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะอาจจะต้องลงทุนกันหน่อย

อุทาหรณ์สอนใจแม่ค่ะ
เราก็เห็นใจนะแม่ยุคนี้ก็ต้องทำงานเหมือนกัน

ฟันน้ำนมผูทั้งปาก
ย้ำอีกครั้งทั้งปากค่ะ
ไล่ถอนกันไม่ว่าเล่นเลยเนี่ย

แล้วคนที่โพสต์เล่าเนี่ยคือคุณหมอเองเลยโอ้โห
พ่อแม่เห็นข่าวแบบนี้อึ้งไปตามตามกันเลยค่ะ
หมอเคนทันตแพทย์โรงพยาบาลป่าตองโพสต์ภาพ

ฟันน้ำนมผูบดปากต้องถอนออก
หมอต้องฉีดยาชาไปสิบสี่เข็มเย็บอีกสิบแปดเข็ม
คุณโหดไหมอะ

คุณเนี่ยจะพูดจริงฉีดยาที่เจ็บที่สุดคือฉีดยาชา

ยอดแล้วนี่คือยี่สิบซี่ยาชาสิบสี่เข็มค่ะ
ฝากลูกไว้กับเนอร์เซอรี่ผลที่ได้คือนี่เลยจ้า
เอ๊ะถ้างั้นทำไมไม่รอให้ฟันน้ำนมหลุดไปเองล่ะคุณหมอ
ยังไงเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นต้องถอนขนาดนี้เลยเหรอสงสารเด็ก

สาเหตุที่ไม่รอให้ฟันน้ำนมหลุดเพราะอะไรรู้ไหม
ของเด็กเนี่ยมันผูแล้วลุกลามติดเชื้อ

มันมีสิทธิ์ติดเชื้อต่อเนื่องไปถึงฟันแท้ข้างใต้ได้

ถามว่าแล้วทำไมต้องถอนวันเดียวยี่สิบซี่รวดไปเลย
คุณหมอบอกว่าคือถ้าทยอยถอนทีละซี่สองซี่
ผู้ปกครองก็ต้องเสียเวลาเดินทางเทียวไปเทียวกลับมารับบริการหลายต่อหลายครั้ง
แล้วมันอาจจะกระทบทัศนคติและสภาพจิตใจของเด็กในระยะยาวค่ะ
คุณหมอประเมินอย่างละเอียดแล้วว่าสามารถถอนในวันเดียวได้ทั้งหมดยี่สิบซี่
ก็เลยให้น้องเนี่ยดมยาสลบแล้วก็ฉีดยาชาร่วมด้วย

คือเนอร์เซอรี่ใครทำเนอร์เซอรี่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่า
คือเวลาเลี้ยงเด็กเด็กไม่ใช่เลี้ยงง่าย
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารอะไรเขาอยากได้ไม่อยากได้เขางอแงอะไร
แต่ไม่ใช่ว่าการให้ขนมเพื่อให้เด็กหยุดร้อง
เอามือถือให้ดูเพื่อให้เด็กหยุดงอแงมันไม่ใช่ทางออก
ง่ายเกินไปลูกอมทั้งวันละมั้งเนี่ยนะ